ติดตามกันต่อเลยค่ะเรื่องนี้เป็นเหตุไฟไหม้ที่นอนนะคะ
ของหนุ่มพิการขาเป็นโปรลิโอจนต้องตะเกียกตะกายหนีออกมาจากบ้านนะคะ
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็ถูกไฟคลอกตายเสียชีวิต
อยู่ที่ใต้ต้นมังคุดเนี่ยนะคะที่อยู่ข้างบ้านที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้ล่าสุดตำรวจไปเจอเบาะแสคือไปเห็นภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
ซึ่งเป็นหลานผู้เสียชีวิตเนี่ยถือขวดน้ำมันเข้าไปในซอยบ้านที่เกิดเหตุ
ก็เลยคาดว่าหลานน่าจะเป็นคนก่อเหตุฆ่าน้าชายตัวเองนะคะ
เนี่ยภาพกล้องวงจรปิดของร้านชำในบ้านหมู่ห้า ตำบลกะหรอ
อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็สามารถจับภาพนายธวัชคงเจาะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้
คือเดินถือขวดน้ำมันออกมาจากร้านชำแล้วก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน
แล้วก็วิ่งกลับออกมาท่าทีลุกลี้ลุกลนด้วยนะคะในอีกสองชั่วโมงต่อมา
เหตุการณ์เนี่ยภาพนี้คือเกิดขึ้นคืนวันพฤหัสที่สองกันยายนช่วงสามทุ่มถึงห้าทุ่ม
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพนายวัญชัยคงเจาะอายุ สี่สิบเจ็ด ปีที่นอนเปลือยกาย
ถูกเผาไหม้เกรียมทั้งตัวนอกบ้านแบบนี้ค่ะ ต่อมาตำรวจสภนพิตำและชุดสืบสวนค่ะ
ก็เลยลงพื้นที่ พบว่าในห้องนอนผู้ตายถูกเพลิงไหม้ทั้งหมด
บนหลังคารวมถึงผนังปูนมีรอยเพลิงไหม้ดำ เจ้าหน้าที่ปิดสถานที่เกิดเหตุห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนศพผู้ตายอยู่ในร่องน้ำหลังบ้านห่างจากตัวบ้านสิบเมตร ซึ่งตำรวจก็นำร่างส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชค่ะ
ทางชุดสืบสวนเนี่ยเจอตัวนายธวัฒน์หรืออ๊อฟหลานชายผู้เสียชีวิตแล้วนะคะเนี่ย
แอบอยู่ใต้สะพานข้ามคลองหน้าหมู่บ้านห่างจากบ้านนี้ประมาณร้อยเมตร
ก็เลยต้องคุมตัวไปสอบปากคำเพราะว่าเป็นคนน่าสงสัยที่สุด
อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายด้วยและก็เป็นคนที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดที่ไปซื้อน้ำมันที่ร้านชำอะค่ะ
อย่างไรก็ตามตัวของหลานเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธบอกว่าไม่เกี่ยวค่ะ แต่เบื้องต้นตำรวจเขาไม่ปักใจเชื่อนะ
นำตัวไปตรวจพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายก็ต้องคุมตัวไปบำบัดก่อนนำกลับมาสอบสวนใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทีมข่าวเรายังได้คุยกับนางทิพวรรณ ณัฐฐานอายุห้าสิบแปดปีพี่สาวผู้เสียชีวิตบอกว่า
ปกติน้าหลานเนี่ยทะเลาะกันบ้างแต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือนะคะ
มั่นใจว่าคนก่อเหตุเรื่องนี้คือนายออฟอย่างแน่นอนเพราะว่านายวันชัยไม่เคยมีท่าทีเลยว่า
อยากจะฆ่าตัวเองตายนะคะฟังเสียงพี่สาวผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ขณะที่เพื่อนบ้านหลายคนนะคะเล่าว่าคืนวันเกิดเหตุได้ยินเสียงนายอ๊อฟทะเลาะกับนายวัญชัย
จากนั้นมีเสียงดังคล้ายคนปลาข้าวของในบ้าน
ก่อนที่เสียงจะเงียบลงและมี
เสียงดังมาจากหลังบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มอะค่ะแต่ไม่มีใครเห็นควันหรือได้กลิ่นเหม็นไหม้นะคะ
ศพของนายวันชัยตอนนี้ยังอยู่ระหว่างผ่าชนะสูตรอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็กำหนดให้ญาติมาติดต่อรับศพวันที่ หก กันยายนค่ะ